ท่านผู้ชมครับนักเรียนนักเลงไล่ทำร้ายกันยกพวกตีกันฟันกันแทงกันยิงกันมีอีกแล้ว
ไม่รู้จะแก้ยังไงค่ะหรือไม่ต้องแก้ ต้องแก้ค่ะควรจะต้องแก้ค่ะ
ไม่อย่างนั้นก็ตีกันไปเรื่อยเรื่อยไม่หยุดไม่หน่อยต้องรู้จะแก้ยังไง
มันก็ตีกันอยู่อย่างนี้ก็ปล่อยไปตามเวรตามกรรมอย่างนี้
ใครทำผิดตำรวจก็จับไปอย่างนี้บาดเจ็บล้มตายก็ช่างมันอย่างนี้เหรอ
ใช่ไหมก็จะทำยังไงดูภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นสมุทรปราการนะครับ
มีกลุ่มนึงเนี่ยมากันเนี่ยประมาณสิบกว่าคน
แล้วมีผู้หญิงรวมอยู่ด้วยไล่ฟันเขาใหญ่เลยนะ
แล้วในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นว่า
มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะเหมือนสาวธอมนะครับ
ถึงขั้นต้องยกมือไหว้ร้องขอชีวิตนะครับ ค่ะ
โชคดีพรุ่งนี้มันก็ยอมหยุดนะแต่ก่อนจะไปนี่ฮะ
เดี๋ยวนี้ชอบทำกันแบบนี้ไม่รู้เป็นพฤติกรรมลอกเลียนแบบตามกันหรือเปล่า
ตีคนเสร็จแล้วก็เนี่ยใส่รถต่อ
น้องเขายกมือไหว้ขอเนี่ยฮะ พวกนี้มันก็ตีรถจักรยานยนต์เขา
พังเสียหายแล้วมันก็พากันหลบหนีไป
แล้วดูตรงถนนครับ รถราเขาก็นะ ขับไปขับมา ไม่ได้กลัวอะไรเลยฮะ อืม
โอ้โห เหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับมีคนเจ็บไปสามคนนะครับ
บางคนเนี่ยยกมือไหว้ร้องขอชีวิตก็รอดตายอย่างหุดหวิด
คนเจ็บเนี่ยที่เราได้เจอคนนึงเนี่ยชื่อการนะฮะเป็นหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายนะครับ
เขาบอกว่าฝั่งคู่อริเนี่ยขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาหลายคันก็สิบกว่าคน
อาวุธครบมือทุกคน นะมีดนี่มีกันครบหมดส่วนฝั่งเขาเนี่ย มากันเจ็ดคนนะครับ
จักรยานยนต์ก็คือที่จอดอยู่ริมถนนนะสามสี่คันนะฮะ
ในการเนี่ยบอกกับเราว่านี่ฮะหลังจากไปแจ้งความนะฮะ
ไปแจ้งความที่สพพระประแดงนะครับมีใบรับรองแพทย์จากการบาดเจ็บนะฮะ
มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่
ริมถนนสุขสวัสดิ์หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลบางครุ
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ สองทุ่มยี่สิบเจ็ดตุลาคม ค่ะ
นี่ฮะภาพกลางวันนี่คือจุดเกิดเหตุนะครับส่วนกล้องวงจรปิดเนี่ยคือสองทุ่มนะครับ
วันเกิดเหตุการบอกว่าเขามากับเพื่อนรวมเจ็ดคนผู้หญิงสี่ผู้ชายสามนะ
ก็นัดมาจอดรถนัดเคลียร์ปัญหากับกลุ่มคู่อริที่ลงมือไล่ฟันเขานั่นแหละ
ก็สืบเนื่องมาจากมีปัญหาเรื่องชู้สาวนะฝ่ายเขาเนี่ยเขาก็ตั้งใจมาเคลียร์
ไม่มีอาวุธอะไรติดตัวมาด้วยทั้งสิ้นเพราะไม่คิดว่าจะถูกอีกฝั่งนึงเนี่ยทำร้ายแบบนี้นะครับ
อย่างตัวของการเนี่ยบอกว่าเขาโดนฟันเข้าหลายแห่งตามร่างกายนะฮะ บาดแผลที่ถูกฟันเข้าไปเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งมีพวกมีดขอยาวๆอะนะ
เข้าหัวเข่าขวากับแขนซ้ายรวมแล้วนะเย็บสิบเอ็ดเข็ม นี่คือที่ฟันแล้วเข้านะคุณเขียนมาสอนเนี่ย
แขนซ้ายตรงนี้นะกับหัวเข่าขวา แต่การบอกว่ามันมีจุดที่โดนฟันแต่โชคดีเหลือเกินที่ไม่เข้า
ไม่งั้นป่านี้ตายไปแล้ว ก็คือที่แผ่นหลังที่ดั้งจมูกแล้วก็ที่ศีรษะ นี่โชคดีไม่เข้านะฮะ
จักรยานยนต์ของกลุ่มของเขาเนี่ยขี่กันไปเนี่ยเจ็ดคนเนี่ยห้าคัน
ถูกรุมฟันจนพังเสียหายหมดทุกคัน
เขานัดเคลียร์พวกนั้นแล้วเขากลัวโดนลุม
เขาก็เลย ชวนพวกเราไปด้วย
ชวนผมไปแบบว่าไปยืนคุมอะไรอย่างนี้
เออว่าพวกมันมาพอคุยกันเสร็จมันจะเอามันจะลุมกันไหม

ประมาณสิบสองสิบสามได้ครับ

ก็เจ็ดแปด

ลากกันมาเลยไม่เก็บไม่อะไร
ตอนนั้นที่ที่ที่เราไปรอที่ป้ายรถเมย์ก่อนแล้วถูกไหม

แล้วพอฝ่ายนู้นมาก็ทำไงต่อ

เอามีดไล่ฟันฟันมั่วไปหมดเลย
เราได้คุยกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ ค่ะ
น้องเป็น เด็กสาวอายุสิบห้าปีนะครับ

บอกว่าสาเหตุก็คือเพื่อนผู้หญิงของเขาในกลุ่มเนี่ย

เคยคบหากับผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่มที่มาทำร้าย

แล้วก็มามีแฟนใหม่เป็นกลุ่มนี้แหละ

แฟนเก่าเนี่ยในกลุ่มที่ทำร้ายเนี่ยก็ไม่พอใจ
วันเกิดเหตุก็คือนัดมาเคลียร์กันค่ะนะ
แต่ว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วนัดเคลียร์กันเนี่ย

ก็ถูกฝั่งนั้นเนี่ยมันไล่ฟันใหญ่เลย

คนมีคนชื่อตังที่โดนที่โดน
เงาคือมีดตะขอยาวนะฟัน

แล้วก็ ผู้หญิงล้ม

ใช่แล้วก็อีกคนนึงเกือบจะโดนฟัน

ใช่ แต่เขาขอร้องแล้วนี่ก็พูดว่าเอออย่าทำอย่างเงี้ยเขาก็จะใส่อย่างเดียวเลย
วันนี้พนักงานสอบสวนสพพระประแดงให้ฝั่งคนเจ็บ
มาชี้รูปของฝั่งที่ทำร้ายนะครับฝั่งคนเจ็บบอกชี้ได้เลยหนึ่งคนจำได้
และจะติดตามกลุ่มเพื่อนมาดำเนินคดีด้วย
ตอนนี้ฝั่งคนเจ็บเขาบอกเขาจำได้
แน่นอนเนี่ยที่ตำรวจได้รูปมาเนี่ยเขาบอกชี้ถูกเลยคนหนึ่งคนนี้นะฮะ